คุณผู้ชมครับไปช่วยผู้ชายคนหนึ่งตามหาคุณแม่กันหน่อยนะครับ
บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยครับผมเป็นห่วงคุณแม่มาก
กลัวแม่จะเป็นอะไรไปกลัวแม่จะถูกล่อลวงไป
แม่หินคนซื่อหน้าตาแบบนี้
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาโพสต์ภาพคุณแม่ไว้ด้วย

ถ่ายคู่กันในวันที่เขาใส่ชุดรับปริญญานะครับ

หายออกจากบ้านแม่ชื่อพรพันธ์จันสุกอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปี
หายจากบ้านวันนี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายเย็น

แต่เจ้าตัวไม่อยู่ช่วยด้วยครับเป็นห่วงแม่มาก
ที่ตัวน่าจะมีลอตเตอรี่และเงินจำนวนหนึ่ง
ที่จะโดนล่อลวงได้เพราะแม่ของเขาขายลอตเตอรี่
และต่อมาได้โพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
บอกว่าเจอคุณแม่ครั้งสุดท้ายเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
ที่โรงพยาบาลมกาบรักษ์จับภาพแม่ได้ลักษณะจะเดินออก
โดยขึ้นรถไปกับใครก็ไม่รู้กลัวจะโดนล่อลวงมาก
แม่หินคนซื่อแต่งตัวแบบนี้พบเจอแจ้งมาหน่อยครับ
ห่วงแกมากนะครับโอ้โหนี่แหละฮะก็
เขาก็ยังโพสต์อีกว่าบอกว่าตอนนี้ร้องไห้จนแสบตาไปหมดแล้ว
ทำไงดีอยากได้แม่คืนขอเถอะอย่าเป็นอะไรเลยนะแม่นะ
นี่นะครับเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปเยอะ
ปรากฏว่ามีคนแจ้งเบาะแสมา
ว่าพบแม่ของผู้ชายคนนี้แล้วอยู่แถวแถวอำเภอท่าม่วง
วัดหนองสองห้องผาสุการามจังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละครับ
แต่เมื่อไปหาที่วัดลูกชายบอกว่ายังหาไม่เจอเลย
ใครจะพอมีเบอร์ตำรวจอะไรต่างนานาบ้างนะครับ
ทีมข่าวของเราก็เป็นห่วงว่าผู้ชายคนนี้ตกลงแล้วเจอคุณแม่หรือยัง
เพราะว่าหายออกจากบ้านถ้าถึงวันนี้ก็เท่ากับสองวันกว่าแล้วนะ
เพราะหายไปตั้งแต่วันเสาร์ตอนห้าโมงเย็นนะครับ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราสอบถามไป
ยังคุณไพรวัลจันสุขผู้โพสต์
เปิดเผยบอกว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกานี่แหละ
ที่ผ่านมานี่แหละพบตัวคุณแม่แล้วครับ
โดยมีคนนำตัวมาไว้ที่พื้นที่อำเภอทองผาภูมิ
ตำรวจจึงเดินทางมารับตัวมาที่โรงพัก
พูดคุยกับคุณแม่ทางโทรศัพท์เพียงสั้น
แม่บอกว่ามีคนชวนไปขายของก็เลยมากับเขา
โดยไม่รู้ว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
คิดถึงลูกเหมือนกันหิวข้าวไม่ได้กินข้าวเลยลูกเอ้ย
ขณะที่ตัวลูกชายเองแล้วก็ญาติญาติตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังเดินทางไปรับตัวคุณแม่
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยตามหาและแจ้งเบาะแสโดยเฉพาะพลังโซเชียล
กระทั่งได้เจอตัวแล้วนะครับ